คุณผู้ชมครับมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวดีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้

ใช่ค่ะเป็นวันกัมพลวัชรพลนะคะ
ซึ่งนอกจากการมอบรางวัลวิทยานิพลด้านสื่อสารมวลชนยอดเยี่ยมแล้ว
ยังมีการมอบรางวัลให้กับครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
ผู้บริหารดีเด่นและโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นอีกด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ได้มีการนำเสนอการฝึกซ้อมหุ่นละครเล็ก
ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติ
ในเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะคะ
เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเอามาแสดง
ในงานวันกัมพลวัชรพลวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้

ใช่ค่ะโดยคุณครูธัญลักษณ์ธรรมประเสริฐ

โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติ

ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีที่แล้วด้วยค่ะ

ตัวเองทุ่มเทแรงกายแรงใจ
ฝึกเด็กเหล่านี้เปรียบเสมือนเป็นลูกเป็นหลาน
แบ่งเวลาการฝึกสามช่วงด้วยกันนะคะ
มีช่วงเช้าช่วงกลางวันและช่วงเย็นช่วงเย็น

เพราะว่าการที่เป็นครูดีเด่นได้นั้น

ต้องทำสิ่งที่ดีต่อสังคมจริง

ให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กในทุกพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาการความรู้
ทักษะทางศิลปะวัฒนธรรม
ที่เห็นได้เด่นชัดคือเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
คุณพ่อกัมพลได้สนับสนุนอย่างเต็มที่
เพราะเห็นว่าเรื่องความรู้คือความเจริญรุ่งเรือง
คือความสำเร็จในอนาคตค่ะ ถ้าถามว่ายากลำบากไหมในชีวิตครูไม่มีคำว่ายากลำบากสำหรับนักเรียน คือคืออยู่กับเขาเราก็ เหมือนได้ครอบครัวหนึ่งขึ้นมาตัวนี้ค่ะ ไม่ถือว่ายากลำบากค่ะได้ลูกได้หลานเพิ่มขึ้น ก็เวลาเขาประสบความสำเร็จ
คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของเรา รางวัลที่ได้มาก็ยินดีและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า คำว่าการจะเป็นครูดีเด่นได้นั้นเราต้องดีจริงๆ
แล้วก็ทำสิ่งที่มันเด่นแก่สังคมแก่โรงเรียนจริงค่ะ

งานวันกัมพลวัชรพลประจำปีนี้
จะจัดขึ้นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ที่ห้องประชุมชั้นเก้าอาคารกองบรรณาธิการ

พิธีมอบรางวัลโดยในพิธีนะคะ
จะมีการมอบรางวัลครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
ผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
และโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
งานจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที